กันหน่อยนะคะนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยค่ะ
ไปตรวจสอบสภาพถนนพระรามสองนะคะ
ในพื้นที่ของจังหวัดสมุทรสาครเอาตรงนั้นเลยหลักนี่ค่ะ

เนี่ยเราไปคุยกับคุณอำนวยอายุห้าสิบสองปีท่านเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เห็นหรือยัง นี่เห็นหรือยัง
โอ้โหหลุมมีน้ำขังด้วย

หลุมที่มีน้ำขังเนี่ยถ้าเกิดไม่มีน้ำขังเนี่ยมันก็ยากอยู่แล้ว

เบี่ยงหลบหลุมเผลอไปโดนรถใหญ่เฉียวอีก
ในช่วงที่ฝนตกน้ำขังก็มองไม่เห็นหลุมตกหลุมอีก
หลุมนี้มันล้ำเข้ามาในผิวถนนแล้วนะ

นี่ไงคะนี่ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อันนี้หลักเราไปดูที่สมุทรสาครนะ

นี่คุณผู้ชมเราไปคุยกับคุณอำนวยอายุห้าสิบสองปี
ท่านเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างในพื้นที่
แล้วใช้ถนนถนนเส้นนี้เป็นประจำ

เคยประสบอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มมาแล้ว
ท่านบอกว่าขี่รถไปเจอแต่หลุม

แต่ก็พลาดอยู่ดีตกหลุมได้รับบาดเจ็บครับ

เพราะฉะนั้นคุณอำนวยบอกว่าไงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบซ่อมแซมถนนอย่างจริงจัง
เพราะส่วนใหญ่จะรอให้อุบัติเหตุขึ้นก่อน
เป็นข่าวก่อนแล้วค่อยมาทำการแก้ไขทีหลัง
คือเอาพูดตรงวัวหายล้อมคอก
เพราะฉะนั้นแล้วชาวบ้านเดือดร้อนนะคะช่วยด้วยค่ะ
ต้องพูดมากไงที่มาซ่อมผมมาใช้อุบัติเหตุก่อนรถล้มรถอะไรนี่ก่อนถึงจะมากัน นั่นแหละนั่นแหละจะเป็นงานวัวหายก็ร้องคอกคล้ายๆงั้นแหละ อ๋อคือตรงไหนมีเหตุแล้ว

มันไม่มาทำก็แก้ปัญหาให้ ดูตั้งแต่

ชาวบ้านเขาก็ไม่เดือดร้อน ถอนหายใจแทนเลยนะ คุณผู้ชมทีนี้จากการสำรวจของทีมข่าว
พบว่าถนนเส้นนี้หลุมเยอะมากก่อไก่ล้านตัว
หลุมก็ลึกบางหลุมก็กว้าง
มีร่องรอยการซ่อมแซมมีไหมมี

เอาปูนเอายางมาตอยมาแค่แปะไว้
เหมือนผักชีโรยหน้าแก้ผ้าเอาหน้ารอดแบบนั้นน่ะ
อันนี้จากการลงพื้นที่ของนักข่าวของเราเองเลยนะคะ
คือเอาจริงนะถนนเส้นนี้ปุ้ยใช้ตั้งแต่เด็ก
เพราะว่าคุณแม่บ้านอยู่ใต้ใช่ไหมขับรถผ่าน
ซ่อมแล้วซ่อมอีกแบบนี้ตั้งแต่เด็ก
จนกระทั่งโตเนี่ยลูกสามแล้วค่ะ